ถ้าแกไม่เป็นแบบนี้แกก็ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรนะ

กินน้ำกินข้าว

เดินไปนั่งดูดบุหรี่ข้างนอกนะ
เข้ามาเปิดโทรทัศน์

เหตุการณ์ในวันนั้นนี่เปลี่ยนทุกชีวิตไปหมด
เออ เปลี่ยนไปหมดเลยพี่ก็ดูที
พี่ป่านนี้แกก็นั่งดูโทรทัศน์ใช่ไหมถูเสร็จแกก็นอน
กินเปิดตู้เย็น ไม่ได้เลยอะ ใช้เวลาพี่

อย่าเห็นแค่พี่ก็ต้องดูกันเท่านั้น
ให้พี่ดูกังในวันของพี่
หวังว่าพี่จะเห็นพี่
บอกว่านั่งดูเกินไป
เถอะดูเรื่องหนึ่งคุณกลับไปว่าพี่ก็เห็นพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือผมไม่ได้ตั้งใจผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ
ไม่ครับลุงขอให้อภัยครับ
ลุงบอกว่าให้อภัยผมแล้วครับ

ผมมาขอคำมาลุงผมเป็นคนให้ตำรวจพาผมมาเองเลยครับ
ผมไม่ได้สนใจว่าสื่อแบบว่าโจมตีผมอะไรคือผมตั้งใจเองเลยครับ

บอกว่าถ้าอาการหายดีแล้วเราจะรับผิดชอบชีวิตคุณลุงเหรอคะ
คือผมอาการลุงเขาหายดีผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ

เป็นพี่เป็นน้องเราก็คงไม่ทำเนอะ

คือว่าหน้าผมรอให้อาการลุงหายดีคือผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ
คู่กรณีก็ก็มาช่วยช่วยเหลือว่าขอ
แปดหมื่นแต่ขอขอผ่อนเดือนละ สามพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจำนวนยี่สิบเจ็ดเดือนพี่เอาแค่แสนเดียวแล้วก็คือจบไม่ต้องมารับผิดชอบ

แบบตอนนี้ตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ?
เพราะว่าแกก็ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเวลาแกฉี่
ก็ต้องให้อาหารให้การกินสามครบอะไรอย่างนี้
ครบมื้อยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยดูอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าน้องก็ไม่ได้มาดูแลกับเราตลอด

แล้วเราก็ต้องคนที่เราทำก็คือเราอะเนาะ

ถ้าแกช่วยเหลือตัวเองได้แกไม่ค่อยอะไรกับลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ที่แกหนักๆถึงจะมาเรียกพี่ช่วยอย่างเงี้ย
แต่นี่แกไม่ได้เลย

แม่ก็ต้องค่าใช้จ่ายน้องกับ
พ่ออยู่แล้วใช่ไหมล่ะเข้าบ้านก็ ให้ใช้อะไรใช้เงินคนแก่กับแม่ก็ไม่พอใช่ไหมพี่ก็แค่ได้สองพันกว่าบาทเอง มันก็ ก็ต้องชักเนื้อพี่นะก็ลำบากลำบากอะบอกตรง พอมามีเรื่องแบบนี้ก็ จะไม่ได้แล้วใช่ไหมก็ลำบากใหญ่อีก ก็
ก็ต้องเอาแกไปอยู่ที่นู่นเลยเที่ยวไปเที่ยวมามัน มันเหนื่อยพี่ผมก็เหนื่อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย อากาศมันไม่ค่อยปลอดโปร่งด้วย
ไปอยู่ที่นู่นมันน่าผมว่ามันน่าจะปลอดโปร่งกว่านะต้องสู้นะก็ต้องเขาช่วยแฟนเนี่ยขายของอยู่ที่นู่นต้อง
ก็ต้องไปคิดกันใหม่อะพี่ก็ดูแล้วดูก็ ผมก็ต้องใช้เวลาเป็นปีอะ
ก็จะกลับมาเหมือนก่อนนะก็ ใส่อะไรได้เกงได้ดูดบุหรี่ได้
กินน้ำได้อะไรเงี้ยนะ เข้าห้องน้ำได้ใช่ไหม เดินไปได้อะไรเงี้ย
ยกรถปั่นซาเล้งหมุนได้ผมว่าใช้เวลาเยอะ ถ้ามันอยู่เป็นอย่างนี้เป็นปี
มัน มันมันก็ไม่ไอ้นั่นนะพี่เนาะเอาไปที่นู่นดีกว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยไปตักตั้งหลักที่นู่น
สวัสดีครับ